คุณผู้ชมคะงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณ
จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มกราคม
ที่จะให้ประชาชนสามารถเดินทางไปได้นะคะ
ว่าในแต่ละวันจะเดินทางกันไปวันละหลายแสนคนเลยทีเดียว
ดังนั้นตอนนี้ในพื้นที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะ
ส่วนที่บริเวณชาปนสถานเมนชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลว
บริเวณเกาะกลางน้ำด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
ริมถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นกาลสินอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ทีมช่างศิลป์จิตอาสาประชาชนจิตอาสา
และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้เร่งติดตั้งต้นไม้ในป่าหิมพาน

ประดับปีกและลวดลายของนกหัสดีลิง
รวมทั้งติดตั้งพญานาคทั้งสิบหกตนและสัตว์นานาชนิด
รวม สามสิบสอง ตัวตามลำดับขั้นตอนการดำเนินงาน
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกำหนดไว้
ท่ามกลางความสนใจของพุทธศาสนิกชน

รวมไปถึงผู้ที่ให้การเคารพเลื่อมใสสัทธาในหลวงพ่อคูณ

และความคืบหน้าในการก่อสร้างนกหัสดีลิงเทินบุษบกอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ทางจังหวัดได้รับการประสานงาน
จากจังหวัดนครราชศรีมาและวัดบ้านไร่
ในการนำรูปหล่อหลวงพ่อคูณ
ขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดสอง เมตร
มาประดิษฐานไว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนคณะศิษยานุสิต
รวมทั้งผู้ที่เคารพสัทธาในหลวงพ่อคูณ
ได้มากราบศักระและไว้อาลัย
ประดิษฐานไว้ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มกราคม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มกราคม
คาดว่าจะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ

เดินทางมาร่วมงานวันละไม่ต่ำกว่า สองแสนคน
ทางจังหวัดก็ได้มีการประสานการทำงานร่วมกัน

ทั้งเรื่องของการจัดระเบียบการเดินรถ

เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ